ทีนี้จะให้ดูเรื่องนี้ก่อนพูดถึงเรื่องปัญหาน้ำท่วมค่ะ
น้ำท่วมเวลาที่มันท่วมเข้าบ้านเนี่ย เดือดร้อนจะต้องแบบ อืม
จัดการขนย้ายเข้าของไม่พอนะต้องระวังด้วย
ถ้าผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านระวังค่ะว่าจะเป็นแบบนี้

คุณผู้ชมจังหวะนี้
นี่แล้วดูจังหวะต่อตอนที่ป๊าหรือว่าสามีลงมาช่วย
ฉันก็หวาดเสียวว่าจะลื่นล้มไปอีกคนนึง

ใช่แล้วเนี่ยคุณยายอายุเจ็ดสิบปีแล้วนะพี่เบิร์ต

ลื่นแล้วหัวและหลังฟาดพื้นไปแบบนี้ค่ะ
คุณป้าเนี่ยคุณยายยังมีสติอยู่นะ

ป๊าป๊า เรียกสามีที่อยู่ข้างบนให้ลงมาช่วย
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อวานค่ะตอนหกโมงเช้า
จำได้ไหมฝนมันตกหนักคืนก่อนใช่ไหม
แล้วน้ำท่วมกรุงเทพหลายจุดเลย
จุดตรงนี้ค่ะเราไปคุยกับลูกสาวของคุณยายนะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าบ้านอยู่ในซอยลาดพร้าว สี่สิบเอ็ด
แยกหกถึงสี่โอ้โห โอ้แล้วลาดพร้าว

ตรงนั้นทั้งทำรถไฟฟ้าด้วยน้ำท่วมด้วย
แล้วปกติที่บ้านเนี่ยนะน้ำจะท่วมแค่ท้ายซอยไง
แต่ฝนตกหนักมากที่ตกเป็นสิบชั่วโมงอะ

แล้วคุณแม่นอนอยู่ชั้นบนไม่รู้หรอกว่าข้างล่างน้ำท่วม
พอลงมาหกโมงเช้าลงบันไดมาเรื่อย
น้องอะลื่นล้มแบบแรงมากนะแต่แม่เนี่ยคือยังมีสติอยู่
แล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือนะคะทีนี้เดี๋ยวจะให้ฟังเธอเล่าลูกสาวนะคะ
ให้ฟังลูกสาวเล่าแล้วถามอาการด้วยว่าตอนนี้
อาการของคุณยายเนี่ยล่าสุดเป็นยังไงบ้างนะคะ
ก็ออกสองคันก็ออกไม่ได้ค่ะแม่ก็เดินเองด้วยนะไปเรียกแท็กซี่ค่ะ
ทำไมออกไม่ได้นะคะ มีรถจอดขวางเลยไงคะ
น้ำท่วมมากค่ะ คือถ้าออกไปอะ คือมันขึ้นถึงกระจังเลยอะค่ะ
พบรอยร้าวที่กระโหลกด้วยนะคะ มีรอยเลือดออกนะคะ
ที่สมองแล้วก็มีห้อเลือดอยู่ ประมาณนี้ค่ะ
โอ้โหมีรอยร้าวที่กระโหลกมีเลือดออกในสมอง
มีจุดห้อเลือดมีอาการบวมช้ำ ซึ่งเธอก็ทำ เอ็ม อาร์ ไอ เอ่อ อืม
ตอนนี้หมอบอกว่าก็ถือว่าอยู่ใน
ยังอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดที่โรงพยาบาลอยู่นะคะ
แล้วที่เอาคลิปนี้มาโพสต์เนี่ยก็อยากเป็นอุทาหรณ์
เตือนใจคือเราไม่รู้หรอกว่าบ้านเรามันจะถูกน้ำท่วม

แต่ถ้าเกิดมีผู้สูงอายุอยู่ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ

เพราะว่ามีฝนตกเนี่ยจุงท่านไปด้วย

แต่นี่คงเช้ามากคุณแม่คงจะลงมาคนเดียว